และผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเนื้อ
เตี๋ยวเนื้อก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชื่นชอบ

โอ้ใช่คุณผู้ชมถ้าชอบทานเนื้อตุ๋นไหม
จัดไปกับร้านร้านนี้เขาบอกว่าน้ำซุปเขาดีมาก
หวานยันน้ำซุปแต่ไม่ได้หวานน้ำตาล

รสชาติอร่อยกลมกล่อมร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
ในน้ำซุปอย่างนี้มันก็จะหวานหวานไปในตัวเนื้อ
เนื้อของที่ร้านกินละลายในปากได้ก็แล้วกันไม่มีกลิ่นคาว
ตรงนี้การันตีได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสำรวยนะคะ
เป็นเจ้าของร้านราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุข ยี่สิบห้า ค่ะ
และแต่ก่อนนี้แม่เขาเป็นคนขายข้าวแกง

ทำเนื้อโดยที่สูตรนี้ก็ของคุณแม่ล่ะค่ะ
เพราะเขาขายข้าวแกงเขาทำอาหารเก่ง
เฉพาะตรงนี้นะก็สามสิบกว่าปี
เนื้อสามชั้นแล้วก็เนื้อเอ็น
แล้วก็ม้ามขอบไส้
ถ้าเกิดมาทานเป็นหม้อไฟนะเราก็จะมีเนื้อใบชา
น้ำซุปอย่างนี้มันก็จะหวานหวานไปในตัวเนื้อ
ต้มเฉพาะในหม้อเนี่ยก็สี่ชั่วโมงขึ้นต่อยี่สิบโล
พอนั้นเสร็จยังทานไม่ได้นะ
เราต้องมาตุ๋นอีกใช้ไฟแรงก็ไม่ได้
ไฟต้องอ่อนๆค่อยๆไป
แล้วก็เนื้อมันก็จะนุ่มขึ้น
เนื้อที่จะมาใช้ได้ก็คือต้องหมักข้ามคืน

เนื้อของเราเราก็คัดอย่างดี
ก็คือคัดแบบเป็นเนื้อสามชั้น

กินละลายในปากได้ก็แล้วกัน

ตรงนี้การันตีได้ค่ะ
คือเนื้อเวลาเราซื้อมาชิ้นใหญ่แล้ว

ล้างก็ล้างน้ำก็ไม่ใช่ว่าล้างน้ำเดียว

ล้างเสร็จแล้วเราพอเราจะลงเนื้อ
เราต้องทำน้ำให้เดือดก่อนแล้วเราก็ลง

ตักอะไรทุกอย่างที่เป็นมัน
เพื่อที่น้ำแกงเราจะไม่มีกลิ่นคาว
แล้วมันจะได้หอมเครื่องเทศ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเราขายหกสิบบาท

เกาเหลาเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ร้อยหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดเป็นชุดหม้อไฟก็สามร้อย
หม้อไฟใหญ่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
ขาหมูของเราก็จะเนื้อนุ่ม

ยิ่งถั่วเนี่ยลูกค้าติดมากเลย
บะหมี่ขาหมูของเราราคาหกสิบบาท
ข้าวขาหมูของเราก็ราคาหกสิบบาทใส่ไข่
ร้านราชาเนื้อตุ๋นเปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
อยู่อุดมศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สุขุมวิท ร้อยสาม
อย่าลืมมาทานราชาเนื้อตุ๋นนะคะ
โอ้โห น่ากินน่าทาน

เขามีความสุขอะไรกับการที่เขาเล่นอยู่คนเดียว